พูดถึงนักโทษคราวนี้มาดูเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขบ้างค่ะ
เพราะว่าจำนวนผู้ต้องขังคนที่อยู่ในเรือนจำตอนนี้ก็ต้องจับตารอดู
แต่ตัวเลขของคนติดเชื้อในเรือนจำยังมีอยู่นะ
แต่ว่าลดลงมาเมื่อวานนี้ สองพันแปดร้อย กว่า

นะฮะว่าเอ๊ะการติดเชื้อในเรือนจำเนี่ย
ก่อนหน้านั้นเรือนจำก็ น่าจะเคยชี้แจง

เป็นหลักแบบ สองพันแปดร้อย กว่าในวันเดียว
แล้วก็เป็นการชี้แจงว่าเป็นยอดรวมของผู้ติดเชื้อในเรือนจำ
แต่ประชาชนยังสงสัยเรื่องนี้อยู่พอสมควรเหมือนกันนะฮะ
ค่ะดูตัวเลขภาพรวมก่อนแล้วกันนะคะคุณผู้ชม
วันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่รวมแล้ว สองพันสองร้อยห้าสิบหก ราย
ในตัวเลขนี้แบ่งออกเป็นผู้ติดเชื้อใหม่ทั่วประเทศ สองพันเจ็ดสิบสาม ราย
แล้วก็แบ่งเป็นกลุ่มที่ติดเชื้อในเรือนจำในที่ต้องขังอีกหนึ่งร้อยแปดสิบสามราย
ก็ถ้าเกิดว่าเรานับรวมนะคะยอดผู้ติดเชื้อสะสมตั้งแต่มีการแพร่ระบาดมาเลย
นี่เกือบแตะแสนแล้วนะ ตอนนี้อยู่ที่ เก้าหมื่นหกพันห้าสิบ รายนะคะ ครับ
ส่วนตัวเลขในช่องสีเหลืองก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มวันนี้เนี่ยสามสิบศพ
รวมแล้วมีผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบแปด รายนะคะ
แม้ว่าตัวเลขในเรือนจำมันลดลงจากเมื่อวาน
เมื่อวาน สองพันแปดร้อยสามสิบห้า วันนี้มาเหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม แต่เราก็ยังเบาใจไม่ได้นะคุณผู้ชม
เพราะว่าถือว่าเป็นคลัสเตอร์ใหญ่นะคะ
เรื่องนี้เนี่ยคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตก็ออกมาแสดงความคิดเห็น

โอ้โหเวลาคุณชูวิทย์ออกมาสับทีนะ
ซึ่งคุณชูวิทย์บอกว่าปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่ความแออัดของเรือนจำ
ในห้องขังเนี่ยขนาดมันแค่สี่สิบตารางเมตร
ผู้ต้องขังอยู่กันเนี่ยอัดไปห้าสิบหกสิบคนนอนเบียดกัน
อากาศไม่ได้ถ่ายเทมันเสี่ยงอยู่แล้วกับการแพร่ระบาดนะคะ
ดังนั้นก็ขอให้มีการฉีดวัคซีนให้กับผู้ต้องขัง
เพื่อไม่ให้มีการแพร่เชื้อในเรือนจำอันนี้คุณชูวิทย์บอก

ถ้าพูดถึงความแออัดในเรือนจำ
ไม่มีแม้แต่วินาทีเดียวที่จะอยู่ห่างกันเกินหนึ่งก้าว
เพราะในนั้นมันแออัดจริงในฐานะคนที่เคยอยู่
คุณชูวิทย์บอกทำกิจกรรมทุกอย่างร่วมกัน
นอนเรียงกันเป็นพืชเป็นตับ สิบห้า ชั่วโมง
ไอกรนหน้าต่างก็ระบายไม่สะดวก
การกักโรคของกรมราชธรรมล้มเหลว
ไม่อย่างนั้นผู้ต้องขังไม่ติดโควิดในอัตราสูงและเร็วเช่นนี้
นี่เห็นไหมแค่เริ่มต้นคุณชูวิทย์ก็สับแล้วสับเละเลยนะฮะ
คุณชูวิทย์ก็บอกด้วยบอกว่าคนที่เอาเชื้อไปแพร่ในเรือนจำน่ะ
มันไม่ใช่ผู้ต้องขังที่ศาลแต่เป็นเจ้าหน้าที่ผู้คุม
เพราะว่าเจ้าหน้าที่กลุ่มนี้จะใกล้ชิด
จะอยู่ใกล้ชิดกับผู้ต้องขังมากนะคะ
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมทางอธิบดีกรมราชธรรม
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแถลงข่าวในเรื่องนี้
บอกว่ามีการตรวจหาเชื้อผู้ต้องขัง
เป็นการตรวจแบบเชิงลุกครบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
จากผู้ต้องขังทั้งประเทศเกือบสี่แสนคน
ก็บอกว่าให้ญาติผู้ต้องขังเชื่อมั่น
ในเรื่องของการควบคุมสถานการณ์ของกรมราชธรรม
ส่วนตัวเลขของการติดเชื้อว่าจะมีเพิ่มขึ้นอีกไหมเนี่ย
มันก็มีความเป็นไปได้
แต่ก็จะต้องดูด้วยเพราะว่าที่บอกว่ามีความเป็นไปได้
เนื่องจากว่ามีผู้ต้องขังใหม่เพิ่มขึ้นเกือบตลอด
ทีนี้วิธีการนอกจากการเข้าไปในเรือนจำแล้ว

ทีนี้หลังจากนี้ก็ต้องพิจารณาเพิ่มวันกักตัวขึ้นไปอีก
แต่เรื่องของวันกักตัว สิบสี่ วันสำหรับผู้ต้องขังใหม่
คุณชูวิทย์ก็สะท้อนออกมาเหมือนกัน
บอกว่าขาใหญ่บางคนนะคุณไม่เห็นจะต้องถูกกักตัว สิบสี่ วันเลย
แค่ประมาณไม่กี่วันก็ออกมาเดินเพ่นผ้าแล้ว
อันนี้คือสิ่งที่คุณชูวิทย์เขาโพสต์ไว้นะ
แล้วก็ยังสงสัยคาใจกับตัวเลข
จริงแล้วถ้าราชธรรมจะรายงานออกมา
มันต้องเริ่มจากตัวเลขผู้ติดเชื้อหลักสิบก่อน
และถึงจะเป็นหลักร้อยและถึงจะเป็นหลักพัน
แต่ทีนี้เปิดโพร่งออกมาเป็นหลักพันเลยนะครับ

แต่ถ้าฟังความจากอธิบดีกรมราชธรรมนะฮะแล้วก็ทางรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงยุติธรรมเมื่อวานนี้ที่ออกมาชี้แจงเรื่องนี้
เขาก็พยายามชี้แจงโดยละเอียดนะครับ
ว่าเป็นการรวมตัวเลขของการตรวจเชิงรุกทั้งหมดนะครับ

เรื่องของการเพิ่มวันกักตัวจากเดิม สิบสี่ วัน
ก็จะเพิ่มเป็น ยี่สิบเอ็ด วัน แล้วก็จะมีการตรวจเชื้อ สอง ช่วง
ก็คือตอนเช้ากับตอนหลังก่อนเข้ากักตัวแล้วก็ตอนหลังกักตัวนะคะ

คุณผู้ชมคะวันนี้อีกอย่างหนึ่งที่ต้องจับตารอดู
ก็คือเรื่องการประชุมของทางสบคค่ะ
ที่จะมีเลขาสมชเป็นประธาน
จะมีการพิจารณาตามข้อเสนอของทางกระทรวงสาธารณสุข
เรื่องเกี่ยวกับการปรับพื้นที่สีว่าจะมีการ
ปรับพื้นที่สีตามสถานการณ์แต่ละจังหวัดเพิ่มเติม หรือลดน้อยลงยังไงอันนี้เดี๋ยว ต้องรอนะ คะ เออ ครับใช่ฮะเพราะว่า จับตามองนะเพราะว่าจริงๆมันจะครบการประกาศตามข้อกำหนดคือสิบเจ็ดพฤษภาคมแล้ว อีกไม่ กี่วันนี้เองนะครับ ใช่ ค่ะ
ดังนั้นวันนี้วันศุกร์แล้วก็น่าจะมีการประชุมสอบคอ
แต่ว่าเมื่อเช้านายกรัฐมนตรีมีภารกิจนะ

แล้วก็นายกให้กำลังใจแล้วก็ชื่นชม
รวมถึงเป็นห่วงบุคลากรทางการแพทย์

บุคลากรทางการแพทย์ที่ฟุบหลับที่โต๊ะ

ขอให้คนไทยนั้นช่วยกันนะครับ